อย่างเช่นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่น

ระหว่างตั้งด่านช่วงเจ็ดวันอันตรายก็ไปเจอคุณยายท่านหนึ่งเข็นรถเข็น

ทีนี้พอได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้คนที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาเขาเห็นเป็นแบบอย่างที่ดี

อันนี้สินะ อ่านี่เลยเอาไปทำภาพยนตร์ก็ได้ไปเล่นเป็นตำรวจในหนังก็ได้
ใช่ไหมคะคลิปนี้มาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งใช้ชื่อว่าอามึนอาอื่นเบอร์เบอร์นะคะ
ก็เล่าบอกว่าตำรวจดีที่ช่วยเหลือสังคมยังมีในประเทศ
แม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงตั้งด่านเจ็ดวันอันตรายก็ตาม
ตำรวจที่ไปคอยอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะช่วยประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันนะคะตำรวจต้องปฏิบัติงานกันเต็มอัตรา
แต่ก็ยังเห็นตำรวจมีน้ำใจเข็นรถเข็นให้ยายคนหนึ่งซึ่งมีสิ่งของสัมภาระเต็มคันรถค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดตรวจเทศบาลมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังตำรวจนายดังกล่าว
แล้วก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เพราะว่ายังอยู่ในช่วงปฏิบัติหน้าที่ในเจ็ดวันอันตรายนี้อยู่ล่ะค่ะ
หนักอะดูคุณยายดิเข็นคนเดียวไหวได้ยังไง

อืม ตำรวจก็ไปช่วยตัวอย่างแบบนี้แหละค่ะยกย่องเข้าไปนะ
เราจะได้มีแบบอย่างดีให้กับเด็กรุ่นใหม่เยาวชนด้วยนะคะ